ที่ผมโปรยเอาไว้ครับปฐุมธานีรถบรรทุกแผ่นปูน
ต้องมีสิบตันขึ้นต้องมีสิบตันขึ้นไอ้แผ่นปูนเนี่ย
นะครับที่บรรทุกอยู่มันล้มตะแคงลงไปทับรถเก๋งครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหเคราะห์ดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนักฮะ
โอ้โหแผ่นขนาดนี้ โอ้โหหนักจริงๆ คุณผู้ชมครับ
เจ็ดโมงเช้าตำรวจสภ.คูคตไปถึงจุดเกิดเหตุที่แยกปากทางลำลูกกาขาเข้ากรุงเทพมหานคร
มุ่งหน้าสะพานใหม่ตรงข้ามสนามกีฬาทูปะเตมีถนนพหลโยธินในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อครับ
ทุกแผ่นปูนสำเร็จรูปสิบเอ็ดตันนะครับคุณผู้ชมสิบเอ็ดตัน
หล่นลงมาทับรถเก๋งเนี่ยฮะโอ้โหบูบี้เลย รถเก๋งบูบี้เลย
พังยับเลยครับล้อหลังทั้งสองข้าง แตก ใช่ครับ โอ้โห ครึ่งคัน
เนี่ยครับ แล้วในรถเนี่ยมีรูปภาพของพระเกจิชื่อดังที่จังหวัดสุพรรณบุรีวางอยู่ด้วย
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
คนขับรถสิบล้อก็คือนายวรัญยูกอศรีไม่ได้หนีไปไหนนะก็ยืนรอให้การกับตำรวจนั่นแหละ
โดยนายวรรณยูเนี่ยเล่าบอกว่าขับรถมาจากลำลูกกาจะไปส่งของที่รังสิต
พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับเบรกมันขัดข้องฮะ
เบรกขัดข้องทำให้จังหวะเลี้ยวเนี่ยนะครับ
มันเอารถไม่อยู่แผ่นปูนก็หล่นลงไปทับรถนะฮะโอ้โหเคราะห์ดีครับ
คนในรถเก๋งสามคน สามคนนะไม่เป็นอะไรมากฮะ
เบรกรถ เบรกรถ อ๋อมันเหยียบไม่ไม่ไม่ได้หรือไงครับ เหยียบไม่ได้เหยียบเหยียบได้
แต่มันหายเบรกมันเบรกไม่อยู่ครับ เบรกคือว่าลมมันแตก พอเบรกไม่อยู่
อ๋อมันก็เบรกเบรกแตกใช่ไหม อ๋อแล้วระหว่างนั้นก็ เบรกก็ประมาณ
เบรกไม่อยู่ อ๋อ บรรทุกอะไรมาครับเนี่ย
คนขับรถเก๋งเนี่ยเล่าบอกว่านั่งรถมาด้วยกันสามคนโอ้โหนั่งดูจากหลังคา
แล้ว โอ้โหพี่เคราะห์ดีมากครับที่รอดกันมาได้ฮะ คือสามคนจะไปตลาดพระ
เครื่องปฐุมธานีหลังเกิดเหตุนะครับ
มีเพื่อนนั่งมาข้างหลังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน
ส่วนตำรวจสภคูคศเดี๋ยวจะไปเชิญตัวคนขับรถบรรทุกมาให้ปากคำเพิ่มเติม
เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ

ต้องเสียค่าปรับแล้วก็ถูกส่งตัวดำเนินคดี
คุณผู้ชมครับรถบรรทุกแผ่นปูนหนักสิบเอ็ดตันนี้นะครับ
ที่ตกไปทับรถเก๋งเนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนายนัชศักดิ์ปาธานอายุ ยี่สิบแปด ปีหนึ่งในสามคนที่นั่งอยู่นะฮะ
โอ้โหเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเขาได้ออกจากบ้านไปกับพี่ชายกับน้องรวมกันสามคน
พี่ชายนะฮะเป็นคนขับนะครับน้องชายนั่งหน้านะฮะ
ส่วนเขาเนี่ยนั่งเบาะหลังฝั่งซ้ายนะครับเพื่อจะไปตลาดย่านปฐุมธานี
เขานั่งเบาะหลังใช่ไหมซึ่งพอถึงทางโค้งปั๊บจะออกจากปากทางลำลูกกาเนี่ย
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นสามแยกระหว่างจอดรถมีรถบรรทุกแผ่นปูนขับตามกันมาสองคัน
คันแรกจอดติดคันหน้าอยู่นะครับส่วนคันหลังเบรกไม่อยู่นะครับ
นะครับมันหล่นมาทับตรงที่เขานั่งเลยโอ้โห
เขาเนี่ยครับก็ คือมันเฉียดไปนิดเดียว นะฮะอ้าวลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะผู้ประสบเหตุครับ
ในช่วงทางออกระหว่างถนนใหญ่
แล้วทีนี้รถที่ขนแผ่นปูน

แล้วก็แผ่นปูนก็ล้มลงมาทับ
แต่ผมจังหวะล้มแง่เห็นอยู่

รถคันหลังเนี่ยวิ่งมาเนี่ยคือเบรก

ก็คือชนกับรถพวกเดียวกันที่อยู่ข้างหน้า

แล้วตัวแผ่นปูนคือค่อยเอ็นล้มลงมาเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โหวุดวิดเดียว